ผมให้ผมจัดเป็นมอเตอร์ก็ได้อะรัศมีแขกับเขาหนึ่งหนึ่งก็ได้ ถ้าเจอหน้าจะยังไง ก็
เจอหน้าสวัสดี เอาผมเจอหน้าทุกคนผมผมผมสวัสดีหมดแต่ถ้ามีอะไรก็คุยกันได้หนึ่งหนึ่งได้หมดเลย ครับ
ไม่มีนะครับไม่มีทั้ง inbox ไม่มีโทรหาหรือไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผม
คือถ้าถึงมีเนี่ย ก็อาจจะเป็นฝ่ายผู้จัดการ
เพราะว่าผู้จัดการเขากับผมคนเดียวกันกับฝั่งผู้หญิงใช่ไหมพี่ก๊อฟอืม

อะไรนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผม
คือคือแน่นอนนะผู้ชายถ้าเขาอยากคุยกับผมจริงเขาโทรมาแล้ว
เขาก็ไลน์ผมมาแล้วก็คุยกับผู้ชายอ้าวตกลงยังไงอะไรยังไง
อะถ้าถ้าเราเข้าใจผิดหรือว่าเราผิดอะผมสามารถขอโทษได้

หรือกับน้ำหวานได้คุยกันไหมคะ ไม่ได้คุยครับ
เพราะเราไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้น ก่อนมีเรื่องมีราวเราเคยเจอหน้าผู้ชาย
ผมไม่เคยครับแต่ว่าก็ตามข่าวเขาอยู่
ครับผมเขาก็พอตัวเหมือนกัน ครับผมก็พอเขาก็พอตัวเหมือนกัน
ผมไม่รู้ ครับผมเขาพอต่อพอตัวเหมือนกัน ครับพี่แพทมันก็มีบางคอมเมนต์ที่แบบว่า
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรแบบเนี้ย คือเข้าใจป่ะเขาว่าถามว่ายุ่งอะไรกับเขาแน่นอนว่า
อะสมมติเราไปเที่ยวหรือว่าเราเราไปเงี้ยเราเจอแบบนี้เราก็เราก็ไม่ชอบ
และยิ่งเป็นเพื่อนเป็นศิลปินดาราที่เราชื่นชอบด้วยแล้วเราเป็น
หนึ่งหนึ่งกันไปก็แค่นั้นเองก็เยอะแยะสนามมงสนามมวยก็วัดไปที่รัศมีแขกก็วัดกันไปเลย เออจบจบไปแค่นั้นเอง อ๋อไม่ได้คุยครับก็ให้กำลังใจ
อยู่ห่างๆเพราะว่าเราไม่ได้เล่นละครหรืออะไรเจอแล้วเราก็
ตามไอจีเขากดไลค์เขาเป็นกำลังใจให้เขา กลัวคนจะมองว่าเราชอบใช้ความรุนแรงไหมคะ ผมว่าถามว่า
ชอบใช้ความรุนแรงไหมผมอยู่วงการมานี้ผมก็ไม่ได้ไปต่อย
ไปตีไปตีใครหรือว่ามีเรื่องอะไรกับใคร นะครับผมแต่ถ้า
สมมุติว่าวันหนึ่งวันเกิดผมอะเราก็สามารถเคลียร์กัน
ได้ ในอะถ้าสมมติคุณไม่รู้อ่างนี้หนึ่งหนึ่งก็
ได้ถ้าหนึ่งเสร็จอะอาจจะแฟร์เป็นเพื่อนกัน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
นี่คือเป็นเพศที่อ่อนดอยมาก
ขนาดคนอย่างผมผมยังไม่กล้าทำเลยอะ

ครับ อ่าโอเคนะ เรื่องเรื่องแฟน โอเค เรื่อง

เหมือนตอนนี้พี่แพทก็มาแบ
มีเหตุการณ์ในสังคมเราก็จะแบบมีส่วนร่วม

ไหลไปตามน้ำไหลไปตามลม

คืออะไรที่มันมันไม่ถูกต้องเราก็อยากจะ

ราะว่ามีคนแบบมาพูดว่าเออเหมือนเราไม่ดูแลแม่อะไรแบบนี้ ผมตอนนี้ผมยัง
ไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยครับอืมอืมแค่นั้นเอง ไม่ได้ยินข่าวอะไรทั้งนั้นครับ เรื่องนี้คือไม่ เรียกว่าอะไรไม่ได้ติดตาม ผมไม่
รู้ไม่ได้ตามเพราะพ่อแม่ผมแยกทางไปตั้งแต่ผมห้าขวบผมไม่รู้

ทุกคนเห็นนะฮะผมก็ดูแลเขาอะไรเขา ไม่ได้ติดต่อกันมานานแค่ไหนแล้ว
นานแล้วครับตั้งแต่พ่อแม่มีเรื่องกันผมไม่ได้ติดต่อแล้วครับ
เป็นสิบปี ยืนยันว่าเป็นเกินสิบปี คือเรื่องภายในครอบครัว
เรื่องอะไรก็ไม่อยากจะอะไรมากมายครับปล่อยให้เคลียร์เป็นหลังบ้านดีกว่านะครับผม
แต่ถ้าอยากรู้พี่ๆก็ไปตามหาคุณแม่พ่อผมเองแล้วกันไปสัมภาษณ์เองแล้วกัน
ผมก็เป็นคนกลางเป็นแค่ลูกนะครับถ้าพี่อยากรู้พี่อยากรู้เรื่องแม่เป็นยังไงพ่อเป็นยังไง
ก็ไปสัมภาษณ์พ่อแม่ผมที่เชียงใหม่แค่นั้นเอง ครับผม ครับขอบคุณมากครับ